คุณผู้ชมคะให้ดูข่าวนี้หน่อยค่ะด้านหลังของ เราโอ้โหอันนี้ โหดจริงนะคลั่งกราดยิง แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นปมเนี่ย มันมาจากเรื่องไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยค่ะ โอ้โฮ ครับ ครับ อืมและเป็นการกราดยิงโดนคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่จนมีคนตายนะ ใช่ค่ะเพราะว่ากระสุนเฉี่ยวปากผัวไปโดนหัวเมียที่นั่งอยู่ข้

ไม่ยืนพี่ ยืนตรงไหน โอ้โหนี่
ตอนจับกลุ่มตัวมาสอบนะเขายังให้การวกวนไม่ตรงกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์และคนที่เป็นผู้เสียหาย
เพราะฉะนั้นค่ะมานั่งล้อมอยู่หน้าจอค่อยฟังค่อยไล่เรียงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยละกันค่ะ
ผู้ชายที่โดนจับตัวคนนี้ในอาร์ตในอาร์ตสุภาชัยสุ่มเมืองอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
คือตัวในอาร์ตเนี่ยเขาก็รับสารภาพแหละว่าเขาไปก่อเหตุกราดยิงจริง ๆ แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นเขาจำอะไรไม่ได้แล้วเพราะภาพตัดไป ทีนี้คุณผู้ชมเอางี้เล่าให้ฟังก่อนว่าช่วงที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่ม ครับ
ตรงถนนสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีชัยนาทที่เดิมบางนางบวชของสุพรรณเนี่ยนะ
จุดนี้ฮะเป็นจุดยิงนะคุณนะ ใช่ค่ะและเหตุการณ์ตรงนี้ก็มีคนตาย
นายวีรพันธ์เอี่ยมสะอาดอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงเป็นสามีเนี่ยโดนนายอาร์ตนะยิงจนกระสุนเนี่ยเฉี่ยวปาก
แล้วไปเข้าหัวของเมียเมียเขาอะนั่งมาอยู่บนรถด้วยกันนะคะ ใช่ค่ะ นั่งข้างๆเลยนะฮะ
นางสาวมายุรีอายุ สามสิบสอง ปี กระสุนเฉี่ยวปากผัวทะลุหัวเมียจนเมียเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอกไม่ใช่แค่นั้นนะมีเด็กสิบสี่ปีนะโดนยิงได้รับบาดเจ็บ
ผู้ก่อเหตุคือกราดยิงฮะจนกระทั่งทำให้รถทั้งสามคันคุณซาเล้งก่อนที่โดนยิงนะฮะ
รถบรรทุกน้ำตาลไปส่งที่โรงงานที่ด่านช้างพอลงน้ำตาลเสร็จก็จะขับรถกลับชัยนาทจะแวะกินข้าวไง
จู่เนี่ยปั้งมีเสียงปืนดังและกระสุนถากปากผม
ไปโดนเมียผมที่นั่งอยู่ข้างข้างจนเมียผมเสียชีวิต แล้วเจ้าของรถเก๋งซูซูกิเนี่ย
บอกว่าตอนขับรถมาถึงจุดที่เกิดเหตุนะ เจอกระบะจอดอยู่ข้างทางครับ
ผู้ชายถือปืนอยู่ก็หมายถึงในอาร์ตนั่นแหละยืนอยู่
ทีนี้เก๋งซูซูกิเนี่ยจะเบี่ยงรถออกจู่ๆในอาร์ตยิงใส่รถหนึ่งนัด
คนในรถอะสามคนไม่เป็นอะไรนะคะทีนี้ มาถึงอีกคันหนึ่งคุณ
คันหนึ่งรถพ่วงข้างซาเล้งพ่วงข้างเนี่ยนะคะ พ่อวัยเจ็ดสิบปี
คือนายมินเนี่ยเป็นพ่อของเด็กสิบสี่เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ
ผมอะก็ขี่ซาเล้งจะไปเก็บของเก่าแล้วเจอในอาร์ต
จู่เขาขับรถมามายิงใส่ซาเล้งของเขาหลายนัดเลยอะ
คุณผู้ชมผมไล่ใหม่ให้แบบนี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
คือตัวนายอาร์ตขับรถกระบะคันสีดำ
แล้วก็มาตามเส้นทางจากชัยนาธมาสุพรรณนะฮะ
ขับรถกระบะคันนี้นะฮะมาจากชัยนาฏแล้วก็จะมาเส้นสุพรรณ
ปรากฏมาเจอคันไหนก่อนรู้ไหมคุณ
มาเจอรถซาเล้งซึ่งคุณลุงแกขี่สวนทางกับรถกระบะคันนี้
เพราะคุณลุงแกขี่อยู่ขอบทางแกเพิ่งไปเก็บของเก่ามา
คุณลุงมินอายุเจ็ดสิบปีมากับลูกชายอายุสิบสี่ปี
พอสวนทางมาเท่านั้นแหละปรากฏว่าคนขับรถกระบะคันนี้
หรือในอาร์ตนะคุณนะโมโหฮะที่คุณลุงขี่สวนทางมา
นายอาร์ตก็เลยยิงปืนทะลุกระจกรถตัวเองอะคุณ
ถ้าไปดูรถของเขานะตอนที่ตำรวจไปยึดได้เนี่ย
ยิงใส่รถซาเล้งก่อนหลังจากนั้นลงมาฮะด้วยความโมโห
ลงมายิงใส่ลูกชายของคุณตามินคือเด็กชายอายุสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นเด็กออทิสติก คุณยิงใส่โดนแขนไปสองนัดเด็กนี่ร้องไห้
แล้วก็เอาปืนเนี่ยมาจ่อที่หน้าของลุงมิน คุณลุงมินบอกว่าไงรู้ไหม
ลุงก็แค่ขี่รถสวนทางมาลุงเพิ่งไปเก็บของเก่าอย่าฆ่าลุงนะอย่าฆ่าลุง
ปรากฏว่านายอาร์ต ไม่ฆ่าลุงแต่ยิงปืนขึ้นฟ้าไป
แล้วก็ยิงไปฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งคุณปรากฏว่ารถบรรทุกพ่วงเนี่ย
กำลังขับรถสวนมารถบรรทุกพ่วงถูกลูกกระสุนคุณ
คนขับซึ่งเป็นผู้ชายถูกกระสุนเฉียวปาก
แล้วเมียที่นั่งมาข้างถูกกระสุนเจาะทะลุขมับขวา
หลังจากนั้นนะคุณนายอาร์ตยังไม่หยุดแค่นี้นะครับ
นายอาร์ตเนี่ยยังยืนอยู่ข้างรถตัวเองแล้วก็ยิงปืน
พอรถอีซูซูที่มีผู้หญิงขับมาเนี่ยกำลังมาคุณ
ปรากฏยิงใส่รถอีซูซูอีกคันหนึ่งกลายเป็นสามคันฮะ
คือต้องเล่าแบบนี้ต้องเล่าเหตุการณ์ว่าเกิดกับใครก่อนใช่ไหม
เกิดกับซาเล้งก่อนแล้วเขาก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
ไปโดนคนในรถบรรทุกหลังจากนั้นอีซูซูมาอีกคันหนึ่ง
อาร์ตเนี่ยก็ยังยิงต่อนะฮะโอ้โหเนี่ยเรียกว่ากราดยิงจริงนะฮะ

ฟังเสียงของพ่อตามินพ่อของน้องวัยสิบสี่ปีที่ได้รับบาดเจ็บหน่อยค่ะ ครับ
มันยิง ไอ้ข้างหน้ารถมันนั้นยิงพลุนหมดเลยยิงมันลุกขี้เที่ยวเลย
ป้องป้องอยู่นั่นเนี่ย
แล้วก็จะมายิงลุงมาจ่อลุง
ลุงบอกหนูลุงหน้าไอ้หนู
ลุงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก

เนี่ยค่ะลุงบอกนะว่าลูกลุงที่เป็นออทิสติกก็โดนด้วยแบบนี้
ลุงบอกโดนก่อนเลยนะฮะลูกลุงโดนยิงก่อนลุงเกือบโดนยิงตาย
แล้วทีนี้มันหันกระบอกปืนไปยิงฝั่งนู้น
ก็เลยโดนเข้ากับรถบรรทุกจนมีคนตายนะฮะ
แล้วก็อีกคันนึงก็คือเก๋งซูซูกิใช่ไหม
สรุปสามคันนะคะที่ต้องเผชิญเหตุจุดตรงนี้น่ะ
กล้องวงจรปิดก็มีจับภาพได้นะคะ
อันนี้ซูซูกิขับผ่านมาเห็นนายอาร์ตยืนข้างรถตัวเองนะ
แล้วอยู่ก็ยิงปืนใส่ซูซูกิเลย
เธอบอกในรถมีสามคน
โชคดีไม่มีใครโดนกระสุนจนตาย
เห็นแล้วนะว่าเขายืนยิงอยู่ข้างทาง
ใช่ค่ะกลัวจะเหมือนรถบรรทุกคันนั้นไง
ที่ฝั่งเมียเสียชีวิตเลยนะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้

ที่เดิมบางนางบวชที่สุพรรณมุ่งหน้าไปชัยนาธ
คุณผู้ชมคะแล้วเมื่อเช้านะ
แม่และญาติของคนตายก็มาที่สพเดิมบางนางบวช

แม่ของนางสาวมะยุรีผู้ตายเนี่ยนะที่นั่งอยู่บนรถบรรทุกเนี่ยนะคะ
แม่บอกว่าลูกสาวแม่ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
ลูกเป็นคนร่าเริงชอบช่วยคนอื่น
ตั้งใจทำมาหากินแม่เพิ่งจะคุยกับลูกตอนเช้านะ
พอมาตอนมืดมารู้ว่าลูกโดนยิงกระสุนเฉียวปากผัว
แล้วมาโดนลูกสาวแม่ช็อกไปเลยค่ะ
ซึ่งตัวลูกสาวกับแฟนก็รักกันดี
ไม่เคยทะเลาะกันไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
อีกอย่างหนึ่งฝ่ายผู้ชายนะสามีลูกเขาก็ไม่ได้ไปกินเหล้า

สามีลูกก็ดีเก็บเงินเก็บทองนะ
จะอยู่กินด้วยกันกับภรรยาแต่ว่าภรรยาโอ้โหถูกยิงซะก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะเอาลองฟังเสียงแม่คนตายหน่อยค่ะ
อยากฝากอะไรไปถามเขาไหม
ไม่อยาก อยากจะเห็นหน้าอย่างเดียว แค่อยากรู้ว่าทำทำไม
ใช่ค่ะ โอ้โหเนี่ย
ค่ะตัวในอาร์ตเองนะหลังจากที่ถูกจับกลุ่ม
เขาก็บอกกับตำรวจแค่ว่าเขาจะขับรถไปส่งขี้ไก่ทั้งภาคใต้
แล้วระหว่างทางเจอมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าก็ยิงไปด้วยความโมโห
แต่กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้รถสามคันที่เผชิญเหตุการณ์

อาร์ตบอกจำอะไรไม่ได้ภาพมันตัดไปเลยค่ะ
ตัดตั้งแต่ตอนยิงรถซาเล้งแล้ว
ใช่ ค่ะแล้วเขาบอกในรถมีใบกระท่อมด้วยเอาตรวจฉี่ก็ฉี่ม่วงด้วยเหมือนกันนะคะ เขาบอกแบบนี้นะฮะ
คือตำรวจเนี่ยนะไปจับกลุ่มในอาร์ตได้ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
เมียในอาร์ตบอกว่าสามีตัวเองคุ้มคลั่ง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวในอาร์ตมาให้ฉีดยากล่อมประสาทก่อน
แล้วก็มารู้ว่าในอาร์ตก่อเหตุมา
ซึ่งตำรวจเนี่ยตอนนี้คือล่าสุดศาลจังหวัดสุพรรณบุรี
นุมัติหมายจับแล้วนะคะเรื่องของการฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พยายามฆ่ารวมถึงพกอาวุธปืนด้วย
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เดี๋ยวหลังจากนี้คุณผู้ชมรอฟังนะคะ
เพราะว่าเห็นว่าช่วงบ่ายทางผู้บังคับการ

จะมีการแถลงผลการจับกลุ่มในช่วงบ่ายนี้
รอติดตามกันอันนี้ตอนที่ตรวจฉี่ในอาร์
แล้วก็เป็นสีม่วงอะนะคะมียาเสพติดด้วยค่ะ